ล่าสุดแม่ควงลูกสาวค่ะ
ฉลองวันคล้ายวันเกิดที่ประเทศคิวบาร์
แต่จุดโฟกัสเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ประเทศ

ว่าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณแม่

ตีเป็นเลขอีก
เห็ดยังเป็นเลขได้ทำไมอายุมาดอนน่าจะตีเป็นเลขไม่ได้
แต่อายุมาโดน่าคุณทายซิเท่าไหร่ให้ถ่าย
อยู่มานานแล้วนะถ้าเอาความอยู่มานานดิฉันว่ามีหลักเลขห้า
ถูกต้องถูกต้องเออถ้าซื้อถ้าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยถูกไปแล้วนะ

นี่ดูบรรยากาศคึกคักกันไปทั้งเมืองเลย
เดินทางไปถึงเมืองฮาวาน่าประเทศคิวบาร์เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาที่ผ่านมา

โอ้โหแฟนมารอชมออร่าของซุปตานักร้องสาวตัวแม่กันเพียบแบบแน่นเอียดเลย
มีเพียงลอเดสลีออนลูกสาวของเขาค่ะที่ออกมาอวดโฉมเท่านั้นเอง

ซึ่งคุณแม่ของเราอย่างที่ดิฉันบอกไปอายุห้าสิบแปดปีนะจ๊ะ
ในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นที่แวดล้อมไปด้วยครอบครัว
เพื่อนพ้องและบรรดายญาติพี่น้องที่คิวบาร์
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคาลอสลีออน
อดีตสามีแล้วก็คุณพ่อของลอเดสนั่นเองค่ะ
และแม้ว่าจะไม่เห็นหน้าซุปตาตัวแม่ออกมาอวดโฉม
แต่รับประกันได้เลยนะคะว่าความสวยเนี่ยคงจะไม่ส่าง
และไม่ลดลงจากเดิมอย่างแน่นอน

ชีสตรองมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะมาดอนน่า ใช่